ผู้ชมครับโควิดระบาดรอบนี้ถึงแม้ว่า ผลกระทบจะไม่หนักเหมือนรอบแรก
แต่ว่าถ้าเจาะลงไปธุรกิจประมง ธุรกิจอาหารทะเล อุตสาหกรรมอาหารทะเล
หนักครับ หนักมากโดยเฉพาะที่สมุทรสาคร มันไม่มี
หนักถึงขั้นว่า ชาวประมงบางรายบอกว่า
ปูปลา กุ้ง ที่หามาได้เอาขึ้นฝั่งไม่ได้
ไม่มีคนรับซื้อ ต้องปล่อยให้เน่าคาเรือ
มันไม่เคยเจอแบบนี้มาก่อน สภาพอย่างนี้ไม่เคยมาก่อน
มันเกิดความทุกข์ เกิดความเครียด
เกิดความกังวลกับคนที่ทำอาชีพประมง
ว่าเขาต้องเจอบรรยากาศแบบนี้และจะต้องเจอไปอีกนานแค่ไหน
นี่คือผลพวงของการตื่นตระหนกมากเกินเหตุครับ
ตื่นตระหนกมากเกินเหตุเสพข้อมูลผิดผิด
แล้วก็ติดผลส่งผลกระทบอย่างนี้
แล้วมันก็ลามไปถึงเรื่องการส่งออกด้วย
เราควรจะช่วยให้วิกฤตนี้ ผ่อนปลนเบาบางลงได้ยังไงครับ
ช่วยได้ก็คือว่าเราต้องช่วยกันเผยแพร่ข้อมูลที่ถูกต้อง
ข้อมูลที่ถูกต้องเป็นข้อมูลที่ ผม ได้มาจากหมอคนหนึ่ง
หมอคนนั้น มีชื่อมีเสียงเอ่ยชื่อคนในแวดวงทั่วไปก็รู้จักครับ
คุณหมอมนูญลีชเวงวง ท่านเป็นแพทย์เฉพาะทางด้านระบบการหายใจ
จากโรงพยาบาลวิชัยยุทธ หมอ มนูญ ย้ำว่า คนไทยสามารถกินอาหารทะเลได้ตามปกติ
เชื้อไวรัสโควิด ไม่ติดทางอาหารครับ
คุณหมอย้ำว่าอาหารทะเลกินได้ไม่มีปัญหา
อย่าไปตื่นตระหนกมากเกินเหตุมันเป็นแค่คนปรุงเท่านั้นเอง
ที่ต้องล้างมือไม่ใช่ว่าจะเลิกกินอาหารทะเลไปเลย
ท่านอธิบายเพิ่มเติมอย่างนี้
เชื้อมันออกจากตัวคนที่ทำทำงานกับ
อาหารทะเล ไม่ว่าจะเป็นการแกะกุ้ง บรรจุของ ถ้าคนเหล่านี้เขาป่วยเขาไอมือเขาอาจจะเปื้อนเสมหะ แล้วก็จะจับอาหารทะเล
เชื้อมันก็อยู่กับอาหารทะเลแต่ว่า มันอยู่ได้ไม่นาน เพราะมันไม่ใช่เชื้อที่มีชีวิตด้วยตัวเอง
มันเป็นเชื้อที่มีไขมันล้อมรอบ
พอออกมาไม่นานมันก็ตาย
คุณหมอมนูลบอกว่าเราไม่ต้องไปทำอะไรมันเลย

มันอาจจะขึ้นอยู่กับอุณหภูมิ
ถ้าอุณหภูมิเย็นมากความชื้นสูงมาก
ก็อาจจะอยู่ได้นานหน่อย
แต่เชื่อว่ามันอยู่ได้ไม่กี่ชั่วโมง
แล้วมันก็ตายไปเอง คุณหมอบอกว่า
ผมบอกว่าโรคนี้เป็นโรคติดต่อทางการหายใจไม่ใช่โรคติดต่อทางอาหาร
ไม่เกี่ยวกันเลยครับ แล้วหมอก็ยกตัวอย่าง
อย่างที่ญี่ปุ่น คนเขาก็แห่ตื่นเต้นกันตอนนั้นก็ไม่กินชูชิอยู่พักใหญ่
มันไม่จริงเลยครับมันไม่เป็นอย่างนั้นเลย
ขนาดปลาดิบก็ยังไม่มีใครเป็นอะไรเลย
แล้วไม่มีรายงานว่าคนที่กินปลาดิบและป่วยเป็นโรคโควิดไม่มีเลย
นี่ไงครับ นี่คือคำยืนยันจากหมอที่ได้รับความน่าเชื่อถือ
นี่คือข้อความที่เราควรจะเผยแพร่ แล้วแชร์กันไปเยอะ
เพื่อจะช่วยกันพยุงอาชีพ
กิจการการประมง ซึ่งกำลังเดือดร้อนกันมากในตอนนี้
ชาวสมุทรสาครบอกว่าตั้งแต่ทำประมงมา
เกิดมาเป็นตัวเป็นตนอาชีพประมงมา
ไม่เคยเดือดร้อนครั้งไหนเท่ากับครั้งนี้
ไม่เคยหนักครั้งไหนเท่ากับครั้งนี้
ไม่เคยย่อยยับ ครั้งไหนมากเท่ากับครั้งนี้

ทีนี้เรื่องมันไม่เฉพาะคนไทยไม่กิน
ส่งออกก็มีปัญหาเพราะที่สปป.ลาว
มีข่าวจากสำนักข่าวแห่งหนึ่งว่า
เขาระงับไม่นำเข้าสินค้าอาหารทะเลจากประเทศไทยแล้ว

แต่ว่าเรื่องนี้เนี่ย
ท่านรัฐมนตรีจุลิน
สั่งเคลียร์ด่วนรัฐมนตรีจุลินสั่งเคลียร์ด่วน
ลาวแบนอาหารทะเล

ได้สั่งการให้กรมส่งเสริมการ
แล้วตนยังหารือกับกรมประมง
ซึ่งเป็นผู้ออกใบรับรองสุขอนามัย ก่อนการส่งออก
เพื่อหามาตรการความเชื่อมั่นให้กับผู้ซื้อ
ผู้นำเข้าสปปลาวต่อไป
อีกคนหนึ่งที่ออกมาพูดเรื่องนี้ก็คือ
อธิบดีกรมการค้าระหว่างประเทศ
คุณสมเด็จสุสมบูรณ์

ขณะนี้หน่วยงานต่างที่เกี่ยวข้อง
กำลังแก้ปัญหานี้อยู่

ชี้แจงทำความเข้าใจกับทุกหน่วยงานของสปป.ลาว
กระทรวงอุตสาหกรรมและการค้า

กระทรวงการต่างประเทศก็ได้ชี้แจงทำความเข้าใจกับสถานทูต
สปป.ลาวในไทยด้วย โดยเชื่อมั่นว่าจะทำให้สปป.ลาว
เข้าใจว่าอาหารทะเลสด แช่แข็งแช่เย็นรวมถึงอาหาร
แปรรูปของไทยปลอดเชื้อโควิด นี่เป็นความพยายามกัน
อยู่ในเรื่องการส่งออก แต่ผมว่าที่สำคัญกว่าการส่ง
ออกก็คือคนไทยเราด้วยกัน ข้อมูลจากคุณหมอมนูญ
คราวนี้ น่าจะมีการเผยแพร่ น่าจะช่วยเหลือกันว่าจะทำ
ยังไง ฝ่ายรัฐบาลน่าจะเป็นการตัวนำในการที่จะ สร้าง
ความเชื่อมั่น ผมก็นึกถึงตอนว่า มันมีโรคระบาดเกี่ยวกับ
ไก่ เมื่อ เกือบยี่สิบปีก่อนมั้ง ตอนนั้นคนไม่กล้ากินไก่
อุตสาหกรรมเลี้ยงไก่ย่ำแย่ไปหมด ตอนนั้นคุณทักษิณเป็น
นายกรัฐมนตรี ไปงานอะไรสักอย่างหนึ่งที่สนามหลวงเนี่ย
กินไก่โชว์เลยครับ ออกโทรทัศน์ คนก็เชื่อมั่น
คนก็เชื่อมั่นว่าเอาขนาดนายกยังกินไก่ให้ดู
แล้วทำไมเราจะไม่กล้ากินไข่ไม่กี่วันต่อมา
สภาพหวาดภาวะที่คนไม่กล้ากินไก่จ
คนเลี้ยงไก่เดือดร้อนกันเป็นแถวเนี่ย ก็คืนสู่สภาพดีขึ้น
อ้าวคราวนี้เอาไหมล่ะ พลเอกประยุทธ์นำคอรมอ ไปสักสองสามคนได้ไหมครับ
ท่านไปคนเดียวก็ได้ ไปที่สมุทรสาคร แล้วไปกินกุ้งโชว์ให้ดู
อาหารทะเลโชว์ให้ดูว่าไม่เห็นมีปัญหา
ถ้าเป็นอย่างนี้เนี่ย คนไทยเนี่ยที่บริโภคข่าว
ผมว่าเขาจะน่าน่าจะเกิดความเชื่อมั่นขึ้นมาบ้าง
แต่ที่สำคัญที่สุด คืออย่าฟังข้อมูลที่เป็นเท็จ
ข้อมูลที่หลอกลวง เดี๋ยวนี้มันมีข่าวมีข้อมูลเท็จเยอะ
เช่นว่าที่นั่นที่นี่ติดโควิดเพราะกินอาหารทะเล
ไม่ได้ตรวจสอบเลยครับ ว่ามันใช่หรือไม่ใช่
มั่วโมเมแล้วก็แชร์กันต่อ คนที่หวาดภาวะคนที่ขี้ตื่น
คนที่กลัวเกินเหตุเกินผลก็ไปกันใหญ่ ในที่สุด
ชาวประมง สมุทรสาครก็เดือดร้อนอย่างที่ว่า มันมีเคยมีครั้งไหนล่ะครับ
ที่กุ้งหอยปูปลาที่หามาได้ต้องเน่าคาเรือ เพราะว่าเอาขึ้นฝั่งไม่มีคนซื้อ
เดือดร้อนกันทั่วๆเลยครับนี่คือขีดเส้นใต้วันนี้ที่หวังว่า
เราควรจะแชร์ บอกกล่าวข้อมูลที่ถูกต้องส่งต่อกันไปครับคุณบุ๊คครับคุณน้ำแข็งครับ
เพื่อการสร้างความเข้าใจนะฮะให้กระจ่างชัดขอบคุณอาจารย์สุภาพคลี่ขจายในขีดเส้นใต้เมืองไทยด้วยนะครับ